หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง

สั่งหมูกระทะเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปกินร้านแล้ว

เห็นเป็นอะไรน้ำแข็งเห็นเป็นอะไร ในน้ำซุปมีมือ

อันนี้น้ำซุปหรือว่าจะเอาน้ำไปเลี้ยงประกัดครับ

กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บอยู่เลยอะ คือ
ชาวเน็ตเขาถามว่าไอ้น้ำซุปเนี่ยเวลาไปต้มเนี่ยมันต้องต้มเดือดแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วลูกน้ำมันต้องตายแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือว่าต้องคว่ำต้องคว่ำกระถางคว่ำกระมัง

ค่อยมาต้มน้ำซุปเหรอจะบ้าเหรอนานเกินไป

มีคนที่เขาเป็นคอหมูกระทะเขาบอกว่าน้ำซุปเนี่ยตอนแรกที่เขาทำขายเนี่ยเขาจะทำมาแบบเจ้มจนก่อนเลย เจ้มจนแล้วเวลา เออเออเออ
ลูกค้ามาซื้อเขาจะตักอะน้ำซุปกระบวยหนึ่งแล้วก็ตักน้ำเปล่ากระบวยหนึ่งคาดกันว่าคือตักน้ำที่ยังไม่ได้ต้ม
คือตักน้ำเปล่าเติมลง ไป ตักน้ำมา เติมลง ไป
แล้วในกระบวยนั้นมันมีลูกน้ำอยู่ ก็เลยมาแบบนี้
เขามีน้ำซุปแบบชาบู
ไปซื้อแบบนั้นมาก็ได้แล้วเพื่อความสบายใจ